ว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ทำได้ยังไง

คุณเชื่อไหมผมก็บอยสกลบอยสกลอะไรแฮชแท็กกันเยอะแยะ
ผมก็เข้าไปดูจนกระทั่งรู้ว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้าง
ถามคุณสืบสกุลแบบนี้ก่อนที่ไล่อ่านเนี่ยอ่านหมดไหมล่ะ

คลิปข้อความแฉออกมาเรื่อยว่าบอยสกลเป็นใครอย่างไร
คุณผู้ชมอยากรู้จักบอยสกลไหม
ถ้าอยากรู้จักต้องพาดหัวแบบนี้ก่อนนะครับ
กรณีที่โลกโซเชียลกำลังแชร์เรื่องราวของบอยสกล
ผู้ชายคนหนึ่งที่แอบอ้างสวมชุดเข้าเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เข้าเรียนจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
จนกระทั่งคุณเข้าไปถือป้ายงานบอลไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะ
ใครที่เอาไปถือป้ายในงานบอลประเพณีเนี่ยต้องถือเป็นคนที่ถูกคัดเลือกมาใช่ไหม
คือคือเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นกิจกรรมที่นิสิตเขาก็
นิสิตจุฬาเนี่ยเขาก็จะมารวมตัวกันคนที่ทำกิจกรรม
แล้วก็ได้ไปถือป้ายในขบวนนะในขบวนเฉย
ซึ่งจริงแล้วที่เขาแฉออกมาคือนายคนนี้ไม่ได้เป็นนิสิตด้วยซ้ำ

อยู่ในห้องเรียนถ่ายรูปกับเพื่อนนิสิตด้วยกัน
มีหนังสือเรียนมีตำราเรียนเข้าไปนั่งเรียนเฉยเลย
จากจุฬาแล้วนอกจากธรรมศาสตร์แล้ว
ก็มีการแฉออกมาอีกว่าผู้ชายคนนี้
โอ้โหขนาดถึงระดับมัธยมศึกษาตอนเขาที่เรียนมปลายเนี่ย
เขาก็ปลอมตัวใส่ชุดนักเรียน
เข้าไปเรียนมปลายในห้องเรียนหน้าตาเฉยเหมือนกัน

เริ่มต้นที่เรื่องของนายบอยสกลนะครับ
เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปจากกรณีที่ชาวเน็ตจำนวนมาก
ออกมาแฉพฤติกรรมออกมาแฉวีรกรรมของนายสกลคนนี้
ที่เข้าไปเรียนในสถาบันต่างทั้งที่จริงแล้วไม่ได้เรียน
จนกระทั่งมีการติดแฮชแท็กบอยสกลนะครับ
โดยเรื่องนี้นายธนวัฒน์วงชัยอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นนิสิตปี๓ของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ซึ่งเป็นประธานสภานิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ใบออกมาเหมือนชี้แจงออกมาเรื่องนี้เลยนะครับ

ใช่เราก็ไปถามประธานสภานิสิตนักศึกษาจุฬาเนี่ย

ตัวเขาเองไม่รู้จักนายบอยสกลมาก่อนเลย
เคยเห็นบ้างตามคณะเศรษฐศาสตร์

ทราบว่ามีพฤติกรรมแอบอ้างเป็นนิสิตจุฬามานานตั้ง สี่ ปีนะคุณ

คาดว่าน่าจะตั้งแต่มีกิจกรรมรับน้องของจุฬา
แฝงตัวเข้ามาในจุฬาเลย
โดยการนำชื่อและรหัสนักศึกษาคนอื่นมาแอบอ้าง

นายบอยนะครับอ้างว่าติดคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬา

และมาจบที่เศรษฐศาสตร์
นายบอยสกลชอบทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัย
โดยเฉพาะกิจกรรมค่ายอาสา

เข้าไปร่วมกิจกรรมกับรุ่นพี่รุ่นน้องได้ตลอด
ใช่แล้วบางทีไปออกค่ายไปที่นู่นที่นี่ก็ไปด้วยค่ะ
คือเวลาที่ลงชื่อทำกิจกรรม
คุณคือเขาจะต้องมีกรอกรหัสนิสิต
แล้วนายบอยเขาก็กรอกรหัสนี้สิ

ปรากฏว่ามันไม่ใช่รหัสนิสิตเดียวกันนะคะ
มันเป็นรหัสนิสิตอื่น

แต่ละครั้งที่ไปร่วมกิจกรรมกรอกรหัสนิสิตไม่เหมือนกัน
แล้วพอไปตรวจสอบจากเจ้าของรหัสนิสิต

ว่าโดนนายบอยเอารหัสนิสิตแบบนี้ไปใช้
คือในครั้งนั้นที่นายบอยสกลแฝงตัวเข้าไปเรียน

กระทั่งนายบอยอยู่ได้หลายปี
ใช่ก็สี่ปีที่อยู่ตลอดเลยนะคะ
เปรียบประหนึ่งเป็นนิสิตคนหนึ่งของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
แล้วอย่างล่าสุดเขามีการจัดโครงการ

โครงการนี้ถือว่าเป็นค่ายวิชาการที่จัดต่อเนื่องทุกปีเลยคุณผู้ชม
แล้วปีนี้นะนะนายบอยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอเป็นคนรับผิดชอบโครงการเอง
แต่พอทางสภานิสิตไปตรวจสอบปั๊บ
ปรากฏว่าไปตรวจรหัสนิสิตไปตรวจชื่อ

ไม่มีชื่อปรากฏในสาระบบนิสิตของจุฬา
เรื่องนี้มันก็เลยแดงขึ้นมาก็เลยบอกว่า
บอยสกลโป๊แตกจับโป๊ะได้นะคะ
ทีนี้มีการตรวจสอบฐานข้อมูลเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
พอไปตรวจสอบหลังจากที่ไม่มีชื่อปรากฏแล้ว
ไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีของนิสิตจุฬาแล้ว
ด้วยนะแล้วนี่อยู่หน้าจอตอนนี้คืออะไร
ไปตรวจสอบมีชื่อปรากฏอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ

คนที่รู้จักบอยสกลพยายามติดต่อเลย
โทรศัพท์ไปไลน์ไปหา
ติดต่อไม่ได้ ติดต่อไม่ได้แล้วตอนนี้

หลายคนบอกโอ้โหถ้าไม่ใช่นิสิตจริง
จะไปถือป้ายแบบนี้ได้อย่างไรจะเข้าไปร่วมงานฟุตบอลประเพณี
ธรรมศาสตร์ได้ยังไงกว่าเขาจะคัดเลือกคนถือป้ายหรือตำแหน่งไหนก็ตามที่เดินในขบวนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณนะ
ค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยที่มันกลายเป็นประเด็นเนี่ย
ปรากฏว่านายบอยเนี่ยนะเอาชื่อของคนอื่นไปแอบอ้าง ครับ
แล้วก็ใช้วัฒนศิลป์ใช้ศิลปะการพูดโน้มน้าว
คือเป็นลักษณะที่เป็นนิสิตอยากจะร่วมกิจกรรม
แล้วก็พยายามเข้าร่วมกิจกรรมต่าง

พอลงชื่อแบบนี้ไปแล้วเป็นชื่อคนอื่นแล้ว

คนเด็กที่เขาทำกิจกรรมด้วยกันเขาก็เออ
คุ้นหน้าคุ้นตาเวลาจะต้องขอแรง
เด็กกิจกรรมก็นี่แหละค่ะนายบอยก็เลยไปช่วย
เขาบอกนายบอยมีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะ โดยเฉพาะเรื่องของวาทศิลป์นะครับ แล้วก็ยังใช้ข้อมูลปลอมไปสมัครงานบริษัทเครื่องดื่มชื่อดังอีกด้วยนะฮะ ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนายบอยสร้างภาพเป็นเด็กกิจกรรม จึงทำ
ให้ไม่มีใครเอกใจหรือจับได้นะครับ
ฟังเสียงของประธานสะพานนิสิตนักศึกษาจุฬาเขาเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องมาแดงเพราะว่าเขาไปเป็นคนรับผิดชอบโครงการนะคะ

แล้วการที่เขาจะเป็นคนรับผิดชอบเนี่ย
เขาจะต้องใส่รหัสนิสิตแล้วก็ชื่อ
แล้วเราก็จะเอาชื่อกับรหัสเนี่ยไปกรอกลงในฐานของข้อมูลจุฬานะฮะ
ซึ่งพอกรอกไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่พบชื่อนี้รหัสนิสิตนี้นะคะ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมานะคะว่าเขาเป็นใครเนาะแล้ว
แล้วสรุปแล้วเขามีตัวตนอยู่ในจุฬาจริงไหม
ก็พบว่าเขาใช้ชื่อของเขา
แล้วก็ในความเป็นนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะคะ
ไปทำการแอบอ้างในกิจกรรมต่างของมหาวิทยาลัย
เช่นใช้ในการแอบอ้างไปเป็นผู้ถือป้าย

แล้วก็ใช้ในการแอบอ้างไปทำค่ายต่างเนาะ
แล้วก็ใช้ไปในการแอบอ้างในการสมัครโครงการฝึกงานที่บริษัทสิงห์
เพื่อนของเขาโดยบริสุทธิ์ใจเขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้แอบอ้าง
เพราะว่าเขาก็ทำตัวปกติเหมือนนิสิตปกติทั่วไป
มามหาลัยทำกิจกรรมอะไร
ซึ่งเขาก็เลยไม่ได้เอกใจว่าแบบจะแอบอ้างหรือหลอกลวงขนาดนี้
ประกอบกับอยู่กันมานานอย่างนี้
บางคนก็คบกันตั้งแต่ปีหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่แหละครับก็คำเปิดเผยของประธานสภานิสิตเขานะครับ
แล้วก็เขาก็เปิดเผยออกมาว่าคือพฤติกรรมของนายบอยมีหลายอย่าง
พฤติกรรมของนายบอยมีหลายอย่าง
ครั้งที่เรียนระดับมัธยม
ก็แอบอ้างใส่ชุดนักเรียนไปเรียนในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเลยนะคุณ

ท้ายที่สุดถูกจับได้เพราะเพื่อนก็งงครูก็งง
ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏไม่มีชื่อเป็นนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดม
นายบอยก็ไปเรียนต่อต่างประเทศได้ด้วยนะ
แล้วก็กลับมาเรียนต่อนะครับที่เมืองไทย

สอบที่ไหนก็สอบไม่ติดจึงไปเรียนที่โรงเรียนศรีวิกรมนะครับ
แล้วก็เคยซิลมาจากมหาวิทยาลัยบูรพา
เพราะถูกใส่ร้ายเรื่องที่โกงเงินคณะเป็นหลักแสน
ก็เลยมาอ้างตัวเป็นนิสิตจุฬาเรียนอยู่ที่จุฬานะครับ
แต่งชุดนิสิตออกมาเรียนทุกวันนะ

และมีการโพสต์เกรดเฉลี่ยลงในโลกโซเชียลด้วย

คือเขาบอกว่าเวลานิสิตมาเรียนที่จุฬาเขาจะไปอยู่หอพักใช่ไหม
นายบอยเขาก็ไปโพสต์ในเว็บเหมือนกับประกาศหารูเมด
แล้วก็มีเพื่อนคนนึงเนี่ยเขาก็แบบเออโอเคตกลง
มาอยู่ห้องเดียวกันเหมือนกับจะได้หารค่าห้องกัน
แล้วรูเมดของนายบอยเขาบอกว่าทุกวันเลยนะ
ตอนเช้าก็ตื่นไปเรียนแบบนี้ตามปกติไม่ได้สงสัยอะไรเลย

นายชัยพรผู้ประเสริฐรองอธิการบดีด้านกิจการ

เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ระ
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานต่าง
ให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการแจ้งความเอาผิด
ฐานแอบอ้างแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง

คุณผู้ชมลองไปติดตามดูในนี้ได้

ข่าวไทยรัฐออนไลน์เจาะลึกเรื่องนี้เยอะเลย

ใช่ค่ะถ้าเกิดจะไปดูต้นตอเลยเนี่ย
เข้าไปในทวิตเตอร์แค่พิมพ์แฮชแท็ก
บอยสกลขึ้นมาเพียบตามอ่านกันไม่ทันเลยแหละ